คุณยายคนนี้เป็นคุณยายสายแดนส์นะคะ
แดนส์กันมันหยดเพลงไม่หยุดไม่ปิดไม่เลิกเต้น
เต้นกันจนเอาสิดิฉันบอกเลยว่ายอมแพ้จริง

คิ้วโก่งหน้ากลมผมยาวต้องตาสาว

อายุเป็นเพียงตัวเลขจริงนะคุณ
คุณยายนี่คือคุณยายนงยาวทองคำชูนะคะ

คุณยายเนี่ยยังวาดลวดลายออก
เต็ปแดนส์แบบไม่แคร์อายุเลยอะ
นี่ค่ะคุณยายเขามาเต้นอยู่ในงานบุญทอดกระถิ่น
ที่วัดใหม่บ้านโคกมรุม
หมู่หกตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
ลีลาโยกย้ายสายสะโพกนี่สุดเวียงจริงนะคะ
เต้นแบบเมามันมากจัดเต็มตามจังหวะเพลง
ไม่แพ้วัยรุ่นข้างกันเลยคุณ

เรียกได้ว่าเพลงไม่จบไม่มีหยุดเต้นนะคะ
ทำให้ผู้ที่เข้าร่วมงานเห็นแล้วก็อดไม่ได้นะ
ต้องมาร่วมเต้นประชันกับคุณยายกันหน่อย
โชว์ลีลาดวนกันแบบเพลงต่อเพลงกับคุณยายแบบเต็มเหนียวไม่มียั้งกันเลย
และยังมีผู้ที่ร่วมงานบุญหลายรายหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายบันทึกภาพคุณยายสายแดนซ์เอาไว้
ส่งแชร์กันในโซเชียลสังคมออนไลน์กันเยอะแยะเลยนะคะ ครับ
ด้านดาบตำรวจนะคะผจญจันสิงเล่าให้ฟังบอกว่าคุณยายนงเยาเนี่ยแกเป็นคนชอบเต้น
รักความสนุกสนานอยู่แล้วแล้วคุณยายเนี่ยเป็นสายแดนส์เป็นขาแดนส์อยู่แล้ว
ชอบเข้าร่วมงานบุญงานกุศลตลอดทุกงานในพื้นที่ที่ใกล้เคียงบ้านคุณยายนี่แหละค่ะ
ที่ไหนมีการจัดงานสนุกสนานงานรื่นเริงต่างคุณยายไม่มีพลาดนะคะ
นี่ค่ะนี่เป็นเคล็ดลับที่ทำให้คุณยายยังคงแข็งแรงแบบนี้ในวัยเจ็ดสิบห้าปี
สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีรอยยิ้มยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ร่าเริงเป็นที่รักที่ชื่นชอบของชาวบ้านแถวนั้น
นี่ที่คุยกับตำรวจนี่ไม่ได้ตำรวจจับนะครับ
ไม่ใช่คุณยายขอเงินตำรวจ ไม่
คุณตำรวจเขามาดูแลคุณยาย

คุณยายก็ไม่ได้ไปขอเงินใครแล้วเขาไปงานบุญทุกงาน
ใช่คือน่ารักมากเลยดิฉันเห็นภาพตัวเองในอนาคตบอกไม่ถูก

งานบุญงานอะไรต่างอย่างนี้นะ

แข็งแรงเท่าคุณยายหรือเปล่าเนี่ยอยากรู้เหมือนกันนะ

นี่แหละครับดูแล้วมันก็มีความสุข
รอยยิ้มคือเราดูแบบนี้เราก็ยังมีรอยยิ้มเลยใช่ไหมคนที่ไปร่วมงานเขาก็มีรอยยิ้มเหมือนกันก็
คุณยายก็จะได้อารมณ์ดีจิตใจแจ่มใสแล้วก็สุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวด้วย